วันนี้นะคะก็มาประเดิมข่าวแรกเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องโชคลางแล้วก็ดวง
เมื่อวานนี้ สิบหก กรกฎาคมอย่างที่ ไม่อยากพูดถึงเลยอารมณ์เสียมากเลย
นะคะตัวเลขที่ออกได้แก่สองสี่สองเจ็ดว่ากันไป นี่ไงคนโชคดีเขาก็ถ่ายรูป
คู่กับรงกับรถอะไรอย่างนี้ นี่ปัวฉันชอบแคปชั่นมากไม่พูดเยอะเจ็บคอนะคะ
ซึ่งก็เป็นทะเบียนโลกของคุณบุ๊กโกะนะคะเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุนะคะ
ไม่รู้ว่าเธอซื้อไปเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าคนนี้เลยค่ะ
น้องชายดิฉันคุณตั้มวราวุฒิตั้มเดอะสตาร์ เขานับญาติกับพี่แจ๊คตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาถูกลอตเตอรี่หน่อยไปนับญาติกับเขาทันที
ไมค์คุณผู้ชมค่ะด้วยเลข สองเจ็ด นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีรายการผ่าน YouTube ของเขา
เขาไปที่สารเจ้าแม่ตะเคียนแถวสลานลมคุณผู้ชม
คือสารสำคัญต่างที่คุณผู้ชมเคารพนับถือนี่แหละเขาไปเสี่ยงโชคกันมาให้
เจ้าแม่หมู่ด้วยนะคุณผู้ชมนะคะก็ถูกกันมาเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก่อนที่นางจะขึ้นเครื่องนะคะไปเกาหลีไม่ได้ทำหน้านะไปพักผ่อน
ทำงานเยอะได้ฝากคลิปมานะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับคนที่อาจจะแบบงวดที่ผ่านมา
ไม่ปั๊วเท่าไหร่นะคะอ๋อ นะคะอะไปฟังกันเลยดีกว่า ค่ะ คือจะพูดว่าคนที่ไม่ถูกใช่ไหม ตั้ม ค่ะ
สวัสดีครับผม มีหลายท่านครับถามมาว่า เอ้ย ตั้มวราวุธถูกหวยงวดนี้จริงหรือเปล่านะครับผม
บอกเลยอย่างที่เห็นกันครับสองเจ็ดเต็มเต็มข้อครับผมได้มาจากรายการเจ้าพ่อเสี่ยงให้ครับผม
ได้มีการไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนมาครับแล้วก็รวมไปถึงเอาไปไหว้ อนุสาวรีย์หมูครับผม
ซึ่งเป็นหมูทองคำนะครับ ก็เสี่ยงเซียมซีแล้วได้สองเจ็ดมา
ก็แฟนๆก็ถูกกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่ดูรายการนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่พลาดรายการเจ้าพ่อเสี่ยงให้
ไปตามดูกันงวดหน้าไว้เจอกันใหม่เผื่อจะรวยไปด้วยกันครับผม
งวดนี้หกใบพองวดหน้าหกตัว
ครับผม โอ้โหงวดหน้าหกตัวงวดนี้หกใบดิฉันถามมาแล้วได้ประมาณเกือบจะสองหมื่นนะคุณผู้ชม
แล้วก็อนุสวรีหมูนะคะอยู่แถวคลองหลอดนะคุณผู้ชม
ก็ฝากพี่เก้งกวางนะคะนอกจากเราจะไปวนวังกันแล้วนะคะ
ส่วนบุคคลก็ว่ากันไปนะแต่ว่าแหมตั้มแอบไทยอินรายการตัวเองในรายการเราได้ยังไงคะตั้ม